เมนูที่เป็นตำรับโบราณในยุคสมัยของพระนเรศวร
จริงเปล่า แล้วถ้าจะกินของดีของเด็ด
ที่เป็นตำรับโบราณในสมัยของยุคพระนเรศวร
แล้วเราก็ต้องไปที่จังหวัดพิศนุโลกเลย นี่ดิฉันเก่งมาก
ทำไม สุดยอด ทายถูก
ไม่ได้อ่านในนี้เหรอดิฉันก็เห็นว่าเขียนว่าพิศนุโลกอะ อ๋อ

พิศนุโลกเมืองสองแควร์มีเมนูเด็ดไปดูว่ามันคืออะไรครับ

ไปกันที่ร้านนี้กันก่อนนะครับเรือนจันเสวย
ที่นี่บอกเลยว่ามีแต่ของดีทั้งนั้น
อยู่ตรงไหนเล่าอยู่ที่ตำบลวัดจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลกนะครับ
เขารวบรวมเมนูเด็ดเอาไว้หมดแล้วทั้งอาหารคาหวาน
โดยเฉพาะอาหารที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปทานก็คือไก่ต้มน้ำอ้อย
โบราณของจริงเป็นตำรับโบราณเมื่อสองร้อยกว่าปีที่แล้ว
ในยุคสมัยของสมเด็จพระนเรสวนมหาราช
ไปถามเจ้าของร้านดีกว่าว่าไปเอาสูตรอะไรมาจากไหนนะครับ
คุณป้ากันมณีภูธนทวีกิจเจ้าของร้านเรือนจันเสวย
เธอเล่าว่าไก่ต้มน้ำอ้อยเป็นเมนูที่อยู่คู่กับจังหวัดพิศนุโลก
มาอย่างยาวนานปัจจุบันหาทานได้ยากแล้ว
วัตถุดิบหลักอะไรอะ ถูกต้อง อะไรไก่ค่ะ น้ำอ้อยค่ะ
ครับไก่กับอ้อยในส่วนสำคัญเลย

ผมแนะนำให้เอาปีกส่วนบนมาทำนะครับ

แล้วก็วัตถุดิบที่นำมาใช้ก็ต้องมี
ต้นอ้อยสดน้ำตาลอ้อยสับปะรดใบเตย
แล้วก็เกลือที่สำคัญคือต้องมีน้ำปรุงรสก็ซอสหวานและซีอิ๊ว
วิธีการทำไปดูกันทีละขั้นทีละตอนฮะ
ตั้งเตาก่อน ให้มันร้อนนิดนะครับ
แล้วก็นำต้นอ้อยที่ต้องทุบนะ
แต่ทุบให้แตกพอประมาณไม่ต้องถึงขั้นเละเทะนะครับ

นี่เสร็จปั๊บเอาไก่ลงไป
เลี้ยงเอาไว้แล้วก็ใส่น้ำตาลอ้อยและเกลือลงไป

แล้วก็ราดด้วยน้ำปรุงรสลงไปแล้วเติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยเท่านั้นไม่ต้องถึงให้เยอะมากนะ

ประมาณสักสามสิบนาทีจนน้ำมันเคี่ยวดี

ใช่มันงวดแล้วอะไรรู้ไหมไอ้ตัว
ความหวานของอ้อยมีความเค็มของเกลือเล็กน้อย

มันจะซึมเข้าไปในเนื้อไก่

แล้วคุณเอาไก่เนี่ยนะครับมาทาน
มันจะมีความหอมหวานเปรี้ยวนิดของสับปะรด
เขาต้องมีน้ำจิ้มไหมเวลาทานคือถ้าทาน
ไปแล้วผมจะบอกว่ามันรสชาติมันจะเป็นแบบนี้

เขาเลยเสิร์ฟน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้มาให้
ทีนี้กินอิ่มน้ำสำราญชามเดียวไม่พอหรอกครับ ค่ะ
จานหนึ่งเขาใส่มาสองชิ้น

แต่ถ้าใครติดอกติดใจผมแนะนำให้สั่งสักสองเลย

เมนูนี้อร่อยจริงแล้วหาทานยากครับ
แล้วนอกเหนือจากไก่เนี่ยนะครับ
เจ้าตัวไก่ที่ต้มกับอ้อยเนี่ยฮะ
ยังมีอย่างอื่นอีก เฮ้ยขนมหวานไงนี่ หลายเมนูนะ
ของโบร่ำโบราณทั้งนั้นน้องใบตองรู้จักดีหมดอะ

มีขนมสัมปนีขนมทองโปร่งขนมทองพลุขนมพระพราย

ขนมเสน่ห์จันทร์ก็มีขนมขนมตะหลุ่มก็มี

ที่ให้น้องใบตองอ่านนี่เขาไปกินนมไทยบ่อย
เป็นสายหวานเชี่ยวชาญในขนมไทย

ใช่ถูกต้องก็สวยงามน่ากินน่าทานนะครับ
ทางอาหารคาวหวานอย่างที่บอกแล้วราคาล่ะเป็นยังไง

ผมว่าถูกนะไม่แพงด้วยแล้วสนใจไหมอะ

ผมย้ำอีกทีนะครับกับร้านนี้
อาหารขาวหวานพื้นถิ่นในตำนานของชาวพิศนุโลก
ร้านเรือนจันเสวย
ก็คือบ้านเจ้าจันจันเจ้า

เออแต่ละอย่างเป็นสำหรับโบราณทั้งนั้นนะครับ

ตั้งแต่เก้าโมงเช้าไปจนถึงสองทุ่ม
หรือว่าสอบถามไปได้ที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ
ศูนย์ แปด สาม ห้า ห้า สาม เก้า สอง สี่ หนึ่ง โอ้ยน่าทานมากเลย
คือทานอาหารไทยโบราณแล้ว
ก็อย่าลืมตบท้ายด้วยขนมหวานโบราณ
ถูกต้องใช่ไหม แต่ดูเหมือนเขามีการประยุกต์นะ
ใช่ให้มันเข้ากับยุคสมัย
แล้วก็ปรับปรุงให้หน้าตามันสีสันมันสวยงามมากยิ่งขึ้น